ไปต่อที่เรื่องของปู่ฤษีหรือว่าพระภัยบูลที่ถูกกล่าวหาว่าไปข่มขืนลูกสาวตัวเองนะเป็นเจ้าสำนักถ้ำอะไรเนี่ยนะ

ยังเป็นพระอยู่ครับแต่ว่าล่าสุดก็มีหมายจับนำตัวไปควบคุมตัวแล้วก็ไปนอนคุกอยู่เมื่อคืนนี้แล้วก็คัดค้านการประกันตัวด้วยนะครับ
ดูความคืบหน้ากันหน่อยเย็นเมื่อวานนี้เนี่ยตำรวจสภเมืองบึงกาฬแล้วก็สภศรีวิไล นำหมายสารบึงกาฬไปจับกุมพระไพบูลย์ฉายาวิปุโล หรือว่านามสกุลเดิมเขาคือ จูมศรีสิงห์อายุสี่สิบห้าปีนะฮะก็เป็นเจ้าสำนักสงฆ์ถ้ำปู่ฤาษีภูสิงห์มิ่งมิตรบ้านโนนสง่านะที่จังหวัดบึงกาฬก็นำตัว
กับนักจิตวิทยาแล้วก็สหวิชาชีพนะฮะซึ่งเด็กนั้นให้ปากคำไปหมดแล้ว
หลังจากคุมตัวพระภัยบูลไปถึงที่สพศรีวิลัยนะฮะก็นำตัวเข้าห้องสอบสวน
ที่จัดไว้เป็นพิเศษที่ชั้นสองของโรงพักเลยครับเพื่อรอการสอบสวนต่อ
โดยที่ไม่อนุญาตให้ญาติโยมหรือว่าลูกศิษย์เข้าไปเลยนะแม้แต่สื่อมวลชนก็ไม่ให้ขึ้นไปบันทึกภาพ
พนักงานสอบสวนสอบสวนปู่ฤษีหรือพระภัยบูลจนกลางดึกเนี่ย
พนักงานสอบสวนไม่ให้ประกันตัวนะครับแม้ลูกศิษย์จะมีการเตรียมหลักทรัพย์หลักฐานไว้
เตรียมพร้อมในการขอประกันตัวแต่ว่าประกันไม่ได้ สุดท้ายพระภัยบูลต้องนอน
คุกหนึ่งคืนครับ วันนี้จะมีการเอาตัวไปส่งฟ้องศาลส่วนจะให้ประกันหรือไม่

ที่ไปบวชตอนปีสี่เจ็ดนะครับนะซึ่งก็ปรากฏว่าเป็นพระจริงครับเป็นใบสุทธิตัวจริงไม่ได้เป็นพระปลอมแต่อย่างใดแต่ว่ารองเจ้าคณะจังหวัดบึงกาฬได้มีการกล่าวเตือนพระภิกษุสามเณรในจังหวัดว่าต้องระวังเรื่องของการปฏิบัติตัวรวมทั้งพระทุกรูปด้วยนะในการปฏิบัติตัว ให้ครองตนในสมสมณเพศ
ยึดถือปฏิบัติตนตามพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดด้วย นะครับ อืม ค่ะ เออ ทีเนี้ยมันมีการเปิดไดอารี่ของน้องผู้เสียหาย คือ่ น้องเขียนรับเป็นไดอารี่ตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะน้องเขียนเล่าว่าแบบคือเด็กๆน้องเป็นเด็กเรียนดีอะเป็นเด็ก อนาคตดีเลยเพราะว่าเรียนได้ สี่ จุดศูนย์ศูนย์ มาตลอด แล้ว น้องเขียนบอกว่าเรื่องจริงจากหัวใจความจริงที่อยากรู้สิ่งที่ไม่ได้โกหกหลอกลวง ชีวิตนี้หนูไม่เคยผ่านผู้ชายหรือทอมทำใใช ใช่ ครับค่ะเออ ใช่ ใช่ ค่ะ อืม ใช่ ครับอืม นเรื่องเพศอย่างที่โดนกล่าวมาตลอดเกือบ

แล้วก็กลายเป็นเรื่องราวแบบนี้น้องเขียนระบายความในใจสี่หน้าเต็มๆอะคุณผู้ชมคะ
นี่มันคือหลักฐานการนำไปสู่การขอสารออกหมายจับ
แหละมัดตัวได้เลยแล้วก็ไดรี่นี้เขียนก่อนที่เรื่องจะแดงนะ